สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงฤดูหนาวเนี่ยใครที่เอาเสื้อกันหนาวออกมา
พับเก็บไปก่อนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าหลังจากนี้
ประเทศไทยของเราอุณหภูมิส่วนใหญ่จะพุ่งสูงขึ้นค่ะ
โดยเฉพาะตอนกลางวันบางพื้นที่อุณหภูมิแต่ สี่สิบ องศาค่ะคุณผู้ชม
ในขณะเดียวกันนะคะยังมีภูมิภาคที่มีอากาศหนาวก็คือสองภูมิภาคค่ะ
คือภาคเหนือกับภาคอีสานเพราะว่าขณะนี้นะคะยังคงมีลมตะวันตกพัดเข้ามาปกคลุมค่ะ
ส่วนสิ่งที่ต้องระวังแทนฤดูหนาวนะคะก็คือหมอกที่จะเกิดขึ้นนั่นเอง
ส่วนภาคใต้ค่ะในช่วงนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงคุณผู้ชม
ฟ้าค่อนข้างเปิดแดดค่อนข้างดีถ้าเกิดใครอยากทำกิจกรรมทางน้ำนะคะ
สามารถทำได้เลยค่ะ High pressure system over Thailand will weaken. Many parts will see an increase in temperature. So grab your umbrella and sunscreen if you want to go outside.